เมื่อสักครู่นี้เราเห็นเจมส์จิรายุบวชไปแล้วเรา
พระบอยบวชไปแล้วหลายคนสงสัยว่านุ่มหล่อ
อย่างเกรทวรินทรล่ะจะไม่บวชกับเขาหน่อยเหรอเอา

คุณเกรทเนี่ยเขาเคยบวชไปแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบจำได้ไหม

ยังไม่มีแพลนบวชรอบสองหลังจากที่เคยบวชทดแทนคุณพ่อแม่ไปเมื่อปี สองพันห้า
แต่เขาตั้งใจเอาไว้แล้วว่าช่วงที่พระบอยยังบวชอยู่
ก็จะขอไปเป็นเด็กวัดเดินตามพระบินทบาท

พระบินทบาทเสร็จแล้ว ใช่ไปด้วยความตั้งใจนั่นแหละ ตั้งใจตั้งใจ
ซึ่งเกรทเนี่ยบอกได้ว่ารอบหน้านะจะตื่นเช้าจะตื่นให้ทัน
จะได้ไม่โดนพระบอยเนี่ยท่านเทศนาเอา
แต่ยอมรับนะคะว่าพระบอยบวชครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าท่านเนี่ย
สงบแล้วก็นิ่งขึ้นมากจริงเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของหนุ่มเกรท

หมดแล้วตอนนู้นก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนเดี๋ยวไปหาพระเดี๋ยวไปเป็นเด็กวัด

บอยดูสงบมากนะเห็นจากที่เป๊กเล่าให้ฟัง
ก็ด้วยความผมว่าด้วยความตั้งใจด้วยครับผมเชื่อว่าคนไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ถ้าได้ตั้งใจก็จะทราบซึ้งไปเอง
นั่น ไงคุณผู้ชมเขาเคยบืวชมา แล้วปี สอง พันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปเป็นเด็กวัด อ มสุดยอดเลยค่ะ
ช่วยพระบอยบินทบาทยังไงก็ขอให้ตื่นให้ทันกันแล้วกันเนาะ คราวนี้ต้องตื่นให้ทันพระเจมส์ด้วยนะ
แก๊งคนดีที่ไหนนะเอาเป็นกำลังใจช่วยนะคะ ตื่นเช้าๆแล้วกัน รับรองตื่นมารับบุญรับพรพวกเรา ถูกต้อง